ครอบครัวหัวร้อนในตำนาน นะครับ อืม
ต้องบอกว่าตำนานเพราะว่าเขามีหลายกรณี

แต่ตอนนี้ไปทำงานรับเหมาก่อสร้าง

แล้วไปอยู่ในชุมชนชุมชนหนึ่งหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง
แล้วปรากฏว่าไปมีปัญหาเรื่องการทิ้งขยะ
คือไปทิ้งขยะที่หน้าบ้านคนอื่นเขา
แล้วทิ้งไม่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม

ไปควบคุมโรงพยาบาลลูกหยัง ถ่ายรูปเดี๋ยวมึงเดี๋ยว อีหยังอีหยังอีหยังมาแกล้งอยู่ในบ้านกูอีกอะ มานี่มานี่มึงออกสองเทียหรอข้าวอะมึงอะ มันออกสองเทียหรอข้าว เขามีคอนเลยอันเพียง ลุง อย่าเด้อลุงอย่าเด้อ
บ่มีอหย่างอยู่บ่อยากมี คนอยู่นี่บ่ มีคนอยู่นี่
กูเอิ้นมาเก็บดีๆ โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ในรายงานข่าวบอกว่าไอ้ที่เห็นยาวๆอยู่ไกลๆนั่นแหละ
เพราะคนถ่ายเขาก็ผมว่าเขาก็กลัวแหละไม่กล้าไปถ่ายใกล้
มีอีดาบด้วยนะครับมีอีดาบออกมาข่มขู่ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ยืนยันว่าฝั่งครอบครัวหัวร้อนเนี่ยเอาอีดาบมาข่มขู่ชาวบ้าน
หลังจากมีเรื่องการเรื่องทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทางยังเห็นไหมขยะเกลือนอยู่
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบหกมีนาคมที่ผ่านมาครับครอบครัวครอบครัวนี้
ไปรับเหมาก่อสร้างที่ชุมชนแห่งหนึ่งที่บ้านดอนบมอำเภอเมืองขอนแก่นครับ
แล้วก็ไปมีปากเสียงกับชาวบ้านคือเอาขยะไปทิ้งหน้าบ้านเขานะฮะ
แล้วทิ้งไม่ลงถังน่ะส่งกลิ่นเหม็นไปรบกวนคนอื่นนะครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาก็มาเตือนนะนะแต่พอมาเตือนก็หาว่าไปรังแก่ครอบครัวของเขาครับ

รุ่งเช้ามารุ่งเช้ามาชาวบ้านบอกเอาไม่อยู่แล้วผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ต้องเป็นตัวแทนมาเจรจาแล้ว ผู้ใหญ่บ้านโดนด่าไปด้วยครับ
ตอนนี้ชาวบ้านรวมตัวกันไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วใช่ไหมไปแจ้งตำรวจด้วย
บอกว่าช่วยทำยังไงก็ได้ไปเจรจาให้ครอบครัวนี้ออกจากพื้นที่หน่อย
เพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่ามาสร้างความวุ่นวายให้กับชุมชน
จากปกติก็อยู่กันมาสงบสุขดีอยู่แบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกันมาโดยตลอด
ผมบอกทุกครั้งที่มีกรณีแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับดูไทยรัฐทีวีฟังความสองข้าง
เราก็พยายามจะติดต่อไปหาครอบครัวหัวร้อนเนี่ยนะ ผมผมเรียกตามที่สื่อเขาเรียกนะครับนะฮะ ค่ะ
คือบอกว่าอยากจะคุยว่าสาเหตุจริงๆอะอยากจะฟังฝั่งคุณด้วยแต่ปรากฏว่าติดต่อคุณพยอมที่เป็นสามีเป็นอยู่ในครอบครัวนี้
แล้วก็นางสาวอาทัยรัฐที่เป็นภรรยาเนี่ยยังติดต่อไม่ได้ครับยังไงถ้าเห็นเบอร์โทรศัพท์โทรไปลองรับแล้วโทรกลับมาหน่อย
ผมก็อยากจะฟังเหมือนกันว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงนะฮะ
ก็ต้องให้เขาอธิบายให้ฟังด้วยนะให้โอกาสเขาด้วยนะ